ราวของพระธรรมกรที่ท่านอ้างว่าท่านตัดศีรษะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
มันมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วขณะที่จะเกิดเหตุเนี่ย
ลูกศิษย์ลูกหาก็มานั่งสวดมนต์ภาวนาส่งเสียงสาธุกันอยู่ด้วย
พอมีการเปิดเผยภาพถ่ายเนี่ยหลายคนนะครับก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย
เป็นไปตามความเชื่อของแต่ละคนผมต้องขออนุญาตพูดแบบนี้

ภาพแรกก่อนคุณผู้ชมฮะเป็นภาพช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบห้า เมษายน
ซึ่งเป็นวันทำพิธี คือตอนนั้นมีลูกศิษย์มาร่วมตั้งจิตอธิษฐาน
ปรากฏว่ามีคนสังเกตเห็นพระอาทิตย์ส่องผ่านก้อนเมฆครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมภาพนี้แล้วมองกันว่าก๊อฟเห็นเป็นรูปอะไร
ถ้าจะให้มองกับข่าวนี้ก็เหมือนจะเป็นคล้ายคนนั่งอยู่แบบนี้ใช่ไหมฮะ
ลูกศิษย์ลูกหาเขาบอกว่าเหมือนพระนั่งสมาธิ นะ จึงมีคนถ่ายภาพเอาไว้ เออนั่นแหละ ฮะ
แล้วบางคนก็เชื่อบอกว่านี่แหละปฏิหารที่พระธรรมกรฐานธรรมโม
หรือว่าฐานธรรมโมเนี่ยนะฮะอายุหกสิบแปดปีเจ้าสำนักสงฆ์ภูหินกอง
แสดงให้ลูกศิษย์เห็นว่าท่านได้ถวายศีรษะเป็นพุทธบูชา
สร้างบารมีได้อย่างที่ตั้งใจไว้แล้วคุณผู้ชมฮะ
ส่วนอีกภาพหนึ่งก็มาดูต่อเป็นภาพขณะเผาศพพระธรรมกร
คือนอกจากจะเห็นเปลวไฟเป็นเงาคล้ายพระนั่งสมาธิเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมดูนะเขาบอกว่าอยู่ที่มุมซ้ายบนของภาพ
ตรงมุมซ้ายนี้จะเห็นเหมือน ร่างดำเราวงเอาไว้
ก็เหมือนเป็นพระนุ่งจีวร อยู่หลังกองไฟ
ซึ่งลูกศิษย์ก็ส่งต่อภาพนี้ แล้วก็เชื่อกันไปตามความเชื่อของแต่ละคนที่ผมนำเรียนคุณผู้ชม
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่สำนักสงภูหินกอง
บ้านนาแคร์ตะบนลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ในวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา โดยสถานที่ที่พระธรรมกรใช้เครื่องกิโยตินตัดคอตัวเองหรือว่าตัดศีรษะตัวท่านเองเนี่ย
คือบริเวณหลังเจดีชื่อสรรพสังวรเจดีครับ
หน้ารูปปั้นหุ่นที่ตัดศีรษะนะฮะถวายศีรษะตัวเองเนี่ยที่ถูกปั้นขึ้นมาก่อนหน้านั้น
สื่อให้เห็นถึงความเชื่อศรัทธาในเรื่องนี้และเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าครับ
ระบุว่า เมื่อตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุครับพบศพผู้ตายคือนายธรรมกรวังปรีชาถูกบรรจุอยู่ในโลงศพแล้ว
และมีนายบุญเชิดบุญรอดคนนี้มาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนเจอ
ศพเป็นคนแรกแล้วก็เป็นพี่น้องเป็นน้องท้องเดียวกับ นาย
ธรรมกรนะ ให้การบอกว่า ผู้ตายเนี่ยบวชเป็นพระจำวัดอยู่ที่
สำนักสงฆ์ที่เกิดเหตุมาสิบเอ็ดปีแล้ว ผู้ตายเนี่ยตั้งมั่นจะตัด
ศีรษะตัวเองเพื่อเป็นพุทธบูชาตามความเชื่อของท่าน วันที่
เมษายนเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีพระธรรมกรลาสิกขาครับ และคาด
ตัวตายในวันที่ สิบห้า เมษายน เวลา ห้านาฬิกาสิบเก้านาทีโดยใช้ของ
มีคมกว้างประมาณสี่นิ้วยาวประมาณหนึ่งเมตรมีด้ามสองด้าน
ครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นบันทึกข้อมูลของตำรวจภาษามันก็
จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ย
เอาเป็นว่า พระธรรมกรก็ใช้เครื่องที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
เนี่ยตัดศีรษะตัวเองก็แล้วกันนะครับผมขออนุญาตไม่เล่า
ไม่อ่านพฤติกรรมพฤติการนะฮะเพราะเกรงว่าจะมีพฤติกรรมการ
ลอกเลียนแบบ ญาติและผู้เกี่ยวข้องที่อยู่ร่วมกันในการช
สูตรไม่ติดใจสาเหตุการตายเนื่องจากเป็นความประสงค์ของ
ผู้ตายครับประกอบกับมีจดหมายเขียนโดยผู้ตายลงวันที่
เมษายนสรุปใจความว่า ห้า ปีที่ผ่านมาคุณผู้ชม ผู้ตายให้
คำมั่นเอาไว้แล้วบอกว่าครบห้าปีเมื่อไหร่จะสักการะบูชาพระ
พุทธเจ้าด้วยการตัดศีรษะตัวเองครับคุณผู้ชม และจะได้ตาม
ความเชื่อของท่านฮะท่านบอกว่าทำแบบนี้แล้วจะได้ตัดสรุ
เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต เมื่อถึงกำหนด ห้า ปีผู้ตาย
ทำแบบที่ตั้งใจเอาไว้เป๊ะเลย นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้ ค่ะ
ข้อมูลอีกบอกว่าในช่วงก่อนเกิดเหตุนะครับที่บริเวณสารา
หน้าเจดีมีลูกศิษย์อยู่เต็มทั้งสองสารานะคุณผู้ชมตอน
นั้นนะคือความจุในจุได้ประมาณห้าสิบคนปฏิบัติธรรมสวดมนต์
อยู่ตั้งแต่เวลาตีสาม แม้จะอ้างว่าไม่มีใครเห็นเหตุการณ์
การฆ่าตัวตายในเวลาตีห้าสิบเก้านาทีตามบันทึกของตำรวจ แต่เมื่อ
ยินเสียงดังปั้งเนี่ยเหมือนเสียงของหล่นของหนักหล่นลงมา
เนี่ย ทุกคน เปล่งเสียงสาธุสาธุกันระงมเลยครับคุณผู้ชม
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะหลังจากพระธรรมกรท่านตัดศีรษะของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ลูกศิษย์ก็ได้ล้างคราบเลือดจนหมดเลยนะ
แล้วก็นำร่างของพระธรรมกรบรรจุใส่ลงศพ
แล้วนำศีรษะใส่กล่องไม้ที่เตรียมเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
หลังจากที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบก็ปรากฏว่ามีบรรดาลูกศิษย์ลูกหา
ขอเลยขอต่อรองไม่ให้เป็นข่าว
คือขอให้ปิดข่าวนะพูดง่ายนะคะ
แล้วก็รีบแบกลงศพพร้อมกับกล่องบรรจุศีรษะของพระธรรมกร
เดินลงไปบันไดเพื่อไปเผาด้านล่างค่ะ
ทีมข่าวของเรามีโอกาสไปสำรวจจุดที่พบศพนะคะ
พบว่าลูกศิษย์ได้ใช้ก้อนหินขนาดเล็กขนาดใหญ่
โดยรอบพื้นที่ก็มีการถางย่าเตรียมไว้ก่อนเรียบร้อยแบบนี้นะคะ
อกจากนี้ทีมข่าวยังได้ข้อมูลจากลูกศิษย์คนหนึ่งด้วยบอกว่า
หลังจากที่พระธรรมกรท่านตัดศีรษะของตัวเองแล้ว
บรรดาลูกศิษย์ก็ได้มีโอกาสเก็บเครื่องมือที่ใช้ตัดศีรษะ
หรือที่เรียกกันว่ากิโยตินออกจากพื้นที่โดยเร็วค่ะ
แล้วก็มีการแยกชิ้นส่วนออก
คาดว่าชิ้นส่วนทั้งหมดยังคงเก็บซ่อนอยู่ภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้ด้วยนะคะ
แล้วนี่นี่คือภาพมีดที่ลูกศิษย์ส่งให้ทีมข่าวดูนะคะ

ด้านหนึ่งคมกริบอีกด้านหนึ่งเป็นสันมีด

มีแท่งเหล็กเสียบอยู่ทั้งสองฝั่งด้วย
คาดว่าด้ามมีดยึดติดกับเครื่องกิโยติน
ส่วนอีกรูปคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นนะคะ
ก็คือถังบรรจุปูนสองถังนี่

เนื่องจากสิ่งของพวกนี้
พระธรรมกรท่านได้สั่งเอาไว้ก่อนที่จะฆ่าตัวตายบอกว่า

ห้ามใครนำไปทำลายโดยเด็ดขาด
ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เดินทางไปถึงในวันที่เกิดเหตุ
กู้ภัยให้ข้อมูลบอกว่า
ถึงเนี่ยถึงจุดเกิดเหตุสักประมาณสิบโมงกว่า
บนสำนักสงฆ์เต็มไปด้วยลูกศิษย์ลูกหา

ก็เลยทำให้ลานจอดรถของสำนักสงฆ์แห่งนี้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องจอดรถไว้ด้านล่างแล้วก็เดินเท้าขึ้นไป
เวลานั้นตำรวจแล้วก็แพทย์เวรได้เข้าไปตรวจสอบ
ชนะสูตรชนะสูตรศพหาสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ

ลูกศิษย์ลูกหาของท่านสักพักใหญ่
กว่าลูกศิษย์ทั้งหมดจะยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

ลูกศิษย์คนหนึ่งในคลิปอ้างตัวบอกว่าเป็นหมอใหญ่
เดินเข้ามาต่อรองกับหมอแล้วก็ตำรวจที่จะเข้าไปตรวจสอบ
พูดในธรรมนองลักษณะบอกว่าไม่ต้องมายุ่งให้กลับไป
ถ้ามีปัญหาถ้ามีปัญหามากจะโทรหารองผู้การ
รองผู้การน่าจะเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรของจังหวัดนั้นเนี่ยนะคะ
เพราะเป็นความศรัทธาของหลวงพ่อแล้วก็ขอไม่อยากให้เป็นข่าว
ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ส่วนเครื่องมือที่ใช้ตัดศีรษะนั้น
ไม่เห็นนะคะเราไม่เห็นนะ
พอไปถึงก็เห็นศพที่บรรจุอยู่ในโลงแล้วอะค่ะ
นี่ฮะก็เป็นภาพที่มีคนถ่ายมาได้นะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อวานครับเมื่อวานชุดสืบสวนสภ.เมืองหนองบัวลำพูนะครับก็เดินทางไปสอบปากคำแม่ชีกับลูกศิษย์เพิ่มเติมรวมทั้งหมดหกปากด้วยกัน นะหนึ่งในแม่ชีที่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ให้การบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเหล่าบรรดาลูกศิษย์ก็นั่งอยู่ที่บริเวณลานด้านหน้าเจดี
สรรพสังวรเจดีครับขณะที่พระธรรมกรอยู่ที่สารา
ตอนนั้นไม่มีใครเห็นว่าพระธรรมกรกำลังทำกิจอะไรอยู่
จนกระทั่งมาเกิดเหตุนี่แหละครับ
นะฮะไปฟังเสียงแม่ชีหน่อยครับ
นี่นี่เป็นเสียงที่ทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์
ชีมาเมื่อวานนะแต่ก่อนหน้านี้ภาพก่อนหน้านี้เป็นคลิปภาพวันที่เกิดเหตุที่หน่วยแพทย์เอ่ยกู้ภัยเอ่ยลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปเจอกับลูกศิษย์เต็มไปหมดเลยนะครับ
ขณะที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะนายกุศลศรีอริยะศรี อารยะวงศาเนี่ยจำได้ใช่ไหมว่าก่อนหน้านี้เขาอ้างตัวเป็นอะไร
เขาอ้างตัวว่าเป็นพระศรีอริยเมตรัยพระศาสดาองค์สุดท้ายเนี่ยนะก็นี่ฮะเมื่อวานเดินทางมาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ด้วย
บอกว่าที่เดินทางมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะเมื่อเช้าเนี่ยพระธรรมกรเนี่ยสื่อสารทางจิตมาให้รับรู้ว่าท่านเนี่ยนะได้ทำพิธีถวายศีรษะเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จแล้ว
รวมทั้งถวายให้กับพระศรีอริยเมตไตรด้วย อ้าวนะฮะเพื่อเป็นบารมีให้กับตัวเขาแล้วก็ได้เป็นพระพุทธเจ้าตามที่ได้มีการประกาศเอาไว้นะฮะ
นายกุศลก็ยังบอกอีกว่าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยนะได้มารับสิ่งที่พระธรรมกรได้ทำทานบารมีเอาไว้ให้แล้วในครั้งนี้ แล้วก็ยังบอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยวิญญาณของพระธรรมกรเนี่ยนะฮะได้ไปชดใช้กรรมที่นรกแล้วแต่ด้วยมีเจตนาดีทำให้พระธรรมกรเนี่ยจะตกนรกเพียงสิบปีเท่านั้น นะฮะแล้วก็อืม จะเกิดใหม่
เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแตกต่างจากบุคคลทั่วไปถ้าเกิดว่าฆ่าตัวตายต้องตกนรกถึงห้าร้อยปีอ้าวอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นายกุศลบอกคุณผู้ชมคุณผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณเอาละกันนะฮะอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราไปเจอมาแล้วก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอยู่นะครับขณะที่ทีมข่าวเนี่ยสอบถามเรื่องนี้ไปยังพระธรรมกิติเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสวิหารท่านก็บอกว่าโอ้ยไอเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะไม่ได้มี

ฆ่าตัวตายแล้วก็ถวายศีรษะเป็นพุทธบูชา ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์เอาว่ามันเป็นจริงเท็จอย่างไรนะครับ ค่ะ